จากงานเมื่อวานนะคะคุณกึ้งเฉลิมชัย

อย่างที่บอกไปนะคะนัดมิ้นท์ชะลิดามา

ภาพโล้ชิงช้าไงที่บอกว่า
ใช่นะคะไปเป็นหวานจังเนี่ยค่ะ
มิ้นตอบว่าผิดไอจีหรือเปล่าคะ

ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ทั้งคู่ออกมา

เทนัดบ่อยนะคะก็เลย
ต้องออกมานะคะขอโทษกัน
ต่อหน้าสื่อเลยทีเดียวไปฟังสัมภาษณ์

คือผมผิดนัดน้องเขาหลายครั้งเพราะว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็

ญผมไปแคนเซิลน้องเขาหลายครั้งนะครับแล้วก็ปกติเราก็จะแซวเล่นกันในกลุ่ม

ที่เราแซวเล่นกันครับต้องขอโทษน้องสาว

นะครับ ก็แก้งอนกันเล่นเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหมือนแบบพี่ชายติดนัดไม่ค่อยมีเวลาให้แต่ก็จะระมัดระวังให้มากกว่านี้แต่อะไรที่เป็นแบบเราเล่นกันอะมันก็
เล่าให้ฟังช่วงหนึ่งคุณกึ้งเขาโสดเนี่ยค่ะ
ไม่มีคนดูหนังด้วยก็ชวนมิ้นท์ไป

อย่าไปเข้าใจผิดว่าพี่สาวน้องสาวเขาไปสนิทกัน

บ้านเราอยู่หน้าบ้านเราก็ไม่รู้เรื่องเขาเท่าไหร่หรอกเนาะ

อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้ค่ะในฐานะที่เป็นโคศกเตชนรงค์

เรื่องที่นะคะคุณเมนี่ไงหลายคนอะไรก็ตูอะไรก็ตูตอบแทนหมด
เปล่าหรอกน้องออกงานอีเวนต์บ่อยนะคะก็ไปถามไทยค่ะ
เรื่องที่สองพี่น้องสามพี่น้องเนี่ยแหละคุณเมย์คุณแจนเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มิ้นท์ชะลิดาตอบด้วยความเกรงใจ
ว่าจริงก็คือไม่ทราบนะคะว่าเท็จจริงเป็นยังไง
แต่เท่าที่รู้คือจริงบ้านนี้เขาแยกบ้านกันอยู่

บ้านเขาแบบอยู่กันคนละที่อะค่ะตอนนี้
คือพี่ผาก็จะอยู่หลักก็คือกรุงเทพ
ส่วนพี่เมย์กับพี่แจนก็จะอยู่เขาใหญ่ตลอด
มันไม่ใช่จุดที่มิ้นจะไปตอบแทนเขาได้ค่ะ
มันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วมินก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
จริงมิ้นก็สนิทกับทางพี่เมย์พี่แจง
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดที่เราจะไปถามเขา

เพราะอะไรมันต้องให้เกียรติกันนิดนึง
ค่ะเมแจนนี่คือเป็นน้องสาวของคุณสงการ
แต่ว่าเป็นพี่ของคุณภูผาภูผา

มีนชะลิดาก็เลยรับตำแหน่งโฆษกเตชนรงค์ไป
นะคะ ฉันชอบตำแหน่งนี้จังเลยนะ

เจอที่ไหนที่ไหนก็ต้องตอบคำถามพี่นักข่าว
แทนทุกคนเป็นกำลังใจให้กับโฆษกของน้องมิ้นด้วยนะคะ